จะพาไปที่พยาวของดีของอร่อยเขาว่ากันว่าอยู่ที่นั่น
ไปพร้อมกับผมรวมไปถึงเพื่อนซีอย่างคุณนุ๊กกี้พยาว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

ไม่ว่าจะเป็นผักที่บอดสารพิษหรือว่าพริกที่คั่วเอง
ราคาเริ่มต้นที่ชามละห้าสิบพิเศษ

ทำเป็นเล่นวันหนึ่งขายได้มากกว่าร้อยชามเลยนะ

แบบนี้ต้องไปอุดหนุน ใครสนใจลองไปกันดูที่ร้านนี้ผมย้ำสถานที่แล้วกัน ไป
อยู่ที่ตำบลแม่สุกอำเภอแม่สายจังหวัดพะเยาหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้
นย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เฮ้ยต้องไปแล้วดุกกี้ดุกกี้พยาวช่างภาพในสตูดิโอเรา

ไปกับผมได้กินก๋วยเตี๋ยวสบายใจอยู่แล้ว

ไปด้วยกันป่ะ เนี่ยจับกล้อง ไป ถ้าถ้าถ้าไปยักกล้องงี้ยักกล้อง เออ ไปยักกล้อง ไปไปยักกล้องไปยักกล้องนะ ไปนะไปนะ